หนึ่งเราก็ตามความคืบหน้าให้ที่จังหวัดน่านนะฮะที่ลูกเขยยิงพ่อตาจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
นี่ก็ยังไล่ติดตามตัวกันอยู่นะครับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่จังหวัดน่านนะฮะ
นี่ครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายบุญมีอินเสาอายุห้าสิบเก้า ถูกลูกเขยที่ชื่อนายสำรวยศรีจันทร์อายุสี่สิบเจ็ด
ใช้ปืนลูกซองยาวเนี่ยยิงจนเสียชีวิต บ้านอยู่ที่หมู่บ้านไพรอุดมตำบลแม่สาครอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
ก่อเหตุเสร็จแล้วนายสำรวยเนี่ยยังวิ่งไล่ตามทำร้ายภรรยาด้วยนะ
ถูกชาวโม่งชาวบ้านมาแย่งปืนไปได้เนี่ยคว้าค้อนไปทุบศีรษะภรรยาจนบาดเจ็บนะฮะ
ขณะเดียวกันหลังจากที่ชาวบ้านมาช่วยกันเนี่ยนายสำรวยก็
ฉวยโอกาสในการขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
จากข้อมูลของชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเห็นนายสำรวยขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านพ่อตากับแม่ยายไปด้วยนะครับ
คือจังหวะนั้นเนี่ย หลังจากที่ก่อเหตุไปแล้วเนี่ยยิงพ่อตาเสียชีวิตทำร้ายภรรยาไปแล้วเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านพ่อตาแม่ยายตัวเอง
คือชาวบ้านเขาก็ยังไม่รู้ว่านายสำรวยเนี่ยก่อเหตุเอาไว้
ยังไม่รู้นะฮะก็เห็นขี่จักรยานยนต์ผ่านไปก็เลยไม่ได้แบบดักอะไรกัน
ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าขณะที่นายสำรวยขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินดำผ่านบ้านพ่อตาแม่ยาย
พบว่ามีท่าทีแบบลุกลี้ลุกลน
มองแต่ไม่ตอบอะไรแบบรีบไปเลยขี่รถมุ่งหน้าไปในพื้นที่บ้านหมู่
หกตำบลแม่สาครอำเภอเวียงสานะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
จุดที่เขาขี่รถไปเนี่ยถ้าไปดูในพื้นที่มันจะห่างจากบ้านที่เกิดเหตุ
ราวหนึ่งกิโลเมตร คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาหวาดกลัวมาก
กลัวจะเกิดอันตรายเหลือเกินเพราะนายสำรวยยังตามจับไม่ได้
แล้วปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกซองยาวที่ชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยกันยึดเอาไว้ได้
แต่เท่าที่รู้ตัวนายสำรวยเนี่ย
ยังพกปืนไทยประดิษฐ์ไปด้วยกระบอกหนึ่งด้วยนะฮะ
ท่าทีท่าทีเขากระวนกระวายครับ อืม
แล้วก็ลุกลีลุกลน แบบหน้าซีด
แล้วก็ขับรถไวมาก รถของเขาลักษณะยังไงคะ
รถเวฟร้อยสีน้ำเงินครับ อืม
น้ำเงินดำหรือว่าน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินดำครับ
แล้วเขาทำท่าทียังไงพอเราเรียก
เขาเขาไม่ตอบทุกครั้งนี้เขาจะตอบอืม
เขาก็ตอบแบบคนรู้จักกันเขาเรียกก็ตอบกันเล่นกันอะไรประมาณนี้
ซึ่งเส้นทางที่เขาหลบหนีเนี่ยคือเห็นบอกว่า
สามารถเข้าไปทางป่าได้ด้วย ใช่ ในทางป่าได้
ทีนี้ก็ต้องไล่แกะรอยกันเป็นจุดไปนะครับ
มีชาวบ้านให้ข้อมูลกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
นี่ฮะเราก็ลองลงพื้นที่ไปดู
หลังจากที่นายสำรวยขี่รถจักรยานยนต์ไปทางพื้นที่หมู่หกเนี่ย
คนในพื้นที่ให้เบาะแสบอกว่ามีชาวบ้านเห็นนายสำรวย
ไปอยู่แถวไร่ของชาวบ้านที่เป็นเส้นทางลูกรัง
ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วลักษณะมันจะเป็นพื้นที่แบบสูงชันเป็นทางขึ้นเขา
นี่ฮะพอขับรถไปตามทางเนี่ยจะไปเจอสามแยก
คือจุดนี้จะเชื่อมต่อจากพื้นที่บ้านหมู่หก
ระยะทางเนี่ยสักเกือบสองกิโลเมตร หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดที่ชาวบ้านจะขี่รถออกมาจากไร่
แล้วก็เจอนายสำรวยซึ่งสวนทางมา
ซึ่งที่เขาเห็นนายสำรวยตอนนั้นเขาบอกก็ดูนายสำรวยไม่ได้มี
นายสำรวยเนี่ยมีท่าทีตกใจ นายสำรวยมีท่าทีตกใจ
แล้วรถก็เสียหลักล้มตรงสามแยกนี่แหละนี่ฮะ
ชาวบ้านยังลงไปช่วยกันยกรถเลย
แล้วก็ถามนายสำรวยว่าเออเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง

แต่เขาไม่รู้กันไงตรงนี้ว่าเพิ่งหนีมาจากหมู่บ้านตรงนู้น
ที่ยิงพ่อตาตายแล้วก็ไล่ทำร้ายเมียตัวเองจนบาดเจ็บ
พอนายสำรวยเนี่ยชาวบ้านช่วยกันยกรถขึ้นมาได้หลังจากรถล้มตรงนี้เนี่ยนะฮะ
นายสำรวยก็ขี่รถต่อไป ไปทางตามเส้นทางขึ้นเขา
ซึ่งเส้นทางขึ้นเขาเนี่ยมันจะเชื่อมต่อออกไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงได้อีก
แล้วก็จะไปต่อได้ถึงเขตพื้นที่จังหวัดแพร่
จากน่านเนี่ยออกแพร่ได้เลย
แต่เชื่อว่าน่าจะต้องไปจอดรถทิ้งเอาไว้
แล้วเดินลัดเลาะป่าไปตามเส้นทางธรรมชาติ
เพราะว่ามันเป็นจุดสุดท้ายที่ชาวบ้านเนี่ยเห็นนายสำรวย
ลักษณะเดินหนีเข้าไปในป่า ค่ะ
คงจะขี่รถไปต่อไม่ไหวแล้วหรืออย่างไรนี่นะฮะ
ในการที่จะขอ ออกตามหาตัวในสำรวยด้วย
โดยอาจจะไม่ต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่
ถ้าเกิดกำลังเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ
แล้วก็ออกตามหาแล้วก็เรียกชื่อไปเรื่อย
เพื่อให้ออกมามอบตัวเป็นการช่วยเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตแล้วนะครับ
ทีนี้ในมุมความเชื่อของคนในหมู่บ้านไพรอุดมที่หมู่ห้าตะบนแม่สาครเนี่ย
วันนี้เขาได้เชิญปราชชาวบ้านมาทำพิธีขอเข้ามาศพ
นะฮะนี่ศพผู้ตายตั้งอยู่ที่บ้านนะครับ
โดยบอกว่าใครที่เคยไปล่วงเกินผู้ตายก็ขอให้
มาขอเข้ามาศพมาอโหสิกรรมให้กันและกัน
ขอให้ดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ยดนจิตดนใจให้คนร้ายออกมามอบตัวในเร็ววันด้วย
ราชชาวบ้านที่มาทำพิธี ความจริงแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นพี่ชายของผู้ตาย นะให้ข้อมูลบอกว่าพิธีนี้เป็นความเชื่อของญาติญาติ
ซึ่งจะทำให้เกิดความสบายใจ
ดวงวิญญาณผู้ตายเนี่ยเชื่อว่าจะช่วยดนใจให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุจนได้
ไปจับตัวเป็นเป็นตัวประกันก็เกิดไป เกิดยิงตายก็
มันบาคังบาเขียดมันบ่จะรู้จักรักใครละว่าง่ายๆท่านเนาะ
ท่ามกลางการรอฟังข่าวจากเจ้าหน้าที่
ว่าจะจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้หรือยัง
ส่วนภรรยาของผู้ต้องหา

วันนี้เธอยังเจ็บศีรษะหนักอยู่เลยนะฮะ
ถูกค้อนเนี่ยตีไปสามทีนะครับ
วันที่เกิดเหตุถูกสามีพยายามไล่ทำร้าย
นี่ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วแต่ว่าอาการก็

อ๋อยังจับไม่ได้เลยนี่ฮะ อ่า